งานนี้แฟนคลับก็ได้ยนโฉมเธอสารพัดลุคเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าลุคแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยแบบจัดเต็มก็น่าจะเป็นเซตร่วมงานปาร์ตี้วันก่อนค่ะคุณ
นี่ฉีกลุคมาเลยนะมาแบบบ่อยนะฮะผมเนี่ยเก็บรวบขึ้นไปนะฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าก็แซ่บน่าดูอยู่เหมือนกันใส่สูตรขาวแหวกอกนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ยเราจะนำภาพมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ